คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
คือเจ้าของที่มาคุยกับแม่ค้าขายหมึกย่างที่เช่าที่
คุยกันอีท่าไหนก็ไม่รู้แม่ค้าโดนหยุมหัวถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดร้านขายหมึกย่างนะคะ
อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีคือผู้หญิงที่เป็นเจ้าของที่เขามาคุยกับ
แม่ค้าขายหมึกย่างที่มาเช่าที่อะค่ะแล้วทะเลาะกัน
สุดท้ายเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพตัวแม่ค้าเอง
จิกหัวหยุมหัวกระชากไปแล้วก็ทำร้าย
แล้วมีผู้ชายมาร่วมทำร้ายด้วยนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็น ยี่สิบหก มีนาคม
หลังเกิดเรื่องคนเจ็บค่ะนางสาวอรุณวันอายุยี่สิบ
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เลือดไหลออกหูเลยนะคะ
มีรอยขีดขวนตามตัวเต็มไปหมด
ก็นำใบรับรองแพทย์ไปแจ้งความ
กับตำรวจสภ.เมืองสุราธานีเพื่อเอาผิดกับเจ้าของที่

เราส่งคุณกั้งพัชรวรินทร์นักข่าวของเรา

นางสาวอรุณวันหรือคุณเฟิร์น
เธอบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะ

เขาเป็นพ่อแม่ลูกกัน
แล้วคนที่ให้เธอเช่าร้านหมึกย่างอะ
ชี้หน้าด่าเธอเป็นผู้หญิงนะคะ
ชื่อว่าเก๋ใส่เสื้อสีแดง

พ่อมาตบหูเธอเป็นสิบครั้ง
น้องสาวเธอพยายามจะมาช่วยพยายามจะมาห้าม
ตอนนี้อย่างที่บอกค่ะว่าเลือดไหลออกหูใช่ไหมคะ

หูขวาก็เลือดคั่งแล้วก็เจ็บหลังด้วย
เธอบอกว่าปมเหตุสงสัยมันเป็นแบบนี้
เจ้าของที่อยากให้เธอย้ายร้าน

ขอเงินชดเชยสี่พันห้าได้ไหม
เป็นค่ารื้อค่าย้ายของในร้าน
เพราะว่าไอ้ร้านตรงนี้เธอแบบสร้างขึ้นมาเองไง

เจ้าของที่ไม่ยอมแล้วมาทำร้ายเธอ
ซึ่งจริงแล้วที่ดินตรงนี้

แต่ผู้ก่อเหตุมาเช่าต่อ
แล้วก็ปล่อยให้เธอเช่าต่ออีกทอดหนึ่ง
ทีนี้ค่ะ ประเด็นก็คือ
คนที่เป็นเจ้าของที่ตัวจริง
เคยมาขอให้เธอช่วยเรื่องส่วนตัวแต่เธอไม่สะดวก
แล้วก็มันเลยมีประเด็นทำให้ไม่พออกไม่พอใจกัน
แต่เธอบอกว่าเอาจริงที่เธอเช่าตรงนี้มา
เกือบปีนึงแล้วจ่ายค่าเช่าพันห้า
ไม่เคยติดค้างเลยนะจ่ายตรงตลอดเลย
บอกว่าพอเกิดเรื่องแบบนี้จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
จะเรียกร้องค่าเสีย หาย เธอ ต้องเสียรายได้ วันหนึ่ง สี่ห้า พันเนี่ย ก็คือ ให้เราอะ ยกออกคนเดียวคือหลังจากเนี้ยไม่ต้องจ่าย ตังค่าเช่าแล้ว คือยังไงวันที่แปดเนี่ยคุณต้อง
เขาโทรมาโดยว่าเขาบอกว่าแล้วทำไมถึงไม่ยกออกแล้วเฟิร์นบอกว่า
มึงอะไรไอ้เด็ก แล้วก่อนหนูกดจะวางอะหนูก็ว่าถ้าหนูแกก็ เออเหมือนหนูหนูก็โดนด่าแล้วเขาแล้วทีนี้ลูกเขาไม่พอใจ
ในโลกโซเชียลคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ

นางสาวเก๋คนที่ทำร้ายเฟิร์นมาคอมเมนต์ด้วยนะ
มาคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะบอกว่าให้มาถามอีกฝ่ายหนึ่งด้วย
หมายความว่าให้ไปคุยกับทางฝั่งคนที่มาทำร้ายด้วย
ไม่ได้คุยกับทางคนเจ็บฝ่ายเดียว
ทีมข่าวได้แชทข้อความที่เป็นการคุยกันนะคะ
ระหว่างเฟิร์นคนเจ็บกับแดงคนที่มาทำร้าย
เรื่องเกี่ยวกับการให้ย้ายออกจากพื้นที่ที่เช่ากันนะคะ
ให้เหตุผลว่าเจ้าของที่บอกว่าสกปรกมากเลย
แต่เฟิร์นตอบกลับไปว่าไม่เห็นสกปรกเลย
ถ้าจะให้ย้ายจะให้รื้อก็ลื้อได้นะ
ทีนี้ค่ะทางฝั่งของผู้ก่อเหตุเนี่ย
ส่งข้อความไปบอกในลักษณะที่ว่า
มีสิทธิ์นะจะให้ออกไปเลยก็ได้นะ

แต่เรื่องรื้อร้านเนี่ยทางเฟิร์นที่เช่าก็ต้องจัดการเองทั้งหมด
เฟิร์นก็บอกว่าถ้าจะย้ายก็ต้องมีค่าย้ายนะ
เหมือนกับว่ามีค่าอะไรต่างค่าลื้อร้านที่แบบเธอสร้างขึ้นมา
มันก็เลยเป็นประเด็นถกเถียงกันในข้อความที่ให้คุณผู้ชมดูอะค่ะ
เถียงกันไปถกกันมาอย่างนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
อยากคุยกับทางฝั่งที่เป็นเจ้าของที่ให้เช่าแล้วก็มาทำร้ายเฟิร์นนะคะ
โทรศัพท์ไปโทรศัพท์ไปถาม ได้คำตอบแค่ว่าตอนนี้ไม่สะดวกให้ข้อมูล
คุณผู้ชมลองฟังเสียงดูหน่อยนะคะ เราก็เลยอยากจะขอสัมภาษณ์น้าแดงอะค่ะในส่วนข้อเท็จจริงของน้าแดงด้วยเพื่อความยุติธรรมของทุกฝ่ายเนาะ พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้วันนี้พี่ไม่สะดวกค่ะ อ๋อแต่ถ้าถ้า
เป็นสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์น้าแดงสะดวกไหมคะ ค่อยค่อยคอยดอกพี่ไปแต่ดอกพี่โทรอยู่ ภาพน้าแดงอะ ค่ะในส่วน ข้อเท็จจริง นี่ทางฝั่งคนที่มาทำร้ายเขาก็ตอบแบบนี้ค่ะ อืม
แม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเมื่อวานตอนเย็นได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน

ส่วนตัวมองว่าเรื่องแบบนี้ควรจะคุยกันดี
เฟิร์นคนเจ็บที่มาเช่าที่ขายหมึกย่างอะ
เขาก็เป็นคนอัธยาศัยดีคุยเก่งขายของเก่ง
ตอนเย็นลูกค้ามาซื้อหมึกย่างกันเยอะมาก
ส่วนฝ่ายเจ้าของที่ที่ให้เช่าที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ

รู้แค่ว่าจริงแล้วก็ไม่ใช่เจ้าของที่ตัวจริง
เช่ามาแล้วก็มาปล่อยเช่าต่ออีกทอดหนึ่ง
ไปเลยว่าเออก็ดังเลยการเล่นปืนได้ยินเสียงปืนดัง เออมาได้นั่นน่ะได้ไปช่วยไปได้เดินไปเลยเฉยๆ ค่ะ
ไม่น่าที่เป็นเหตุการณ์ถึงขนาดนั้นนะ ใช่ ใช่อย่าอย่าอย่านั่นอย่าช่วยกันนะเออคนเดียวมั่นคนเดียวอย่าช่วยกัน อืมน่าจะคุยกันดีๆ ก่อนถูกไหมคะ
เอาเอกสารที่เขาถูกทำร้ายร่างกาย

เดี๋ยวเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจากลายเกลี่ย
และคุณผู้ชมก็แนะนำมาว่าเอาอย่างนี้
เอาสัญญาเช่าไปให้ตำรวจเป็นคนกลางดูให้ด้วยนะ
ว่าสัญญาเช่าระบุรายละเอียดเอาไว้ยังไง
ถ้าจะยกเลิกการเช่าไอ้ค่าลื้อถอนค่าอะไร

ตามเอกสารสัญญาไม่ต้องมาตบตีกัน นะคะ อืม